เลือกดีวิวดีอาจจะติดแม่น้องติดแม่น้ำ
แต่ที่ดีต้องเช็คด้วยว่าตัวบ้านที่ดินมันติดคดีอะไรหรือเปล่านะคะ
ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะต้องนอนช้ำใจเอาทรีนไก่หน้าผากอย่างจ๊ะอาสยามอย่างแน่นอนนะคะ
ทำบ้านเสร็จอยากจะคงอยากจะขายบ้านเอ้าขายไม่ได้ซะอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าที่ดินที่โครงการหมู่บ้านเธอมันมีปัญหาติดคดี
แต่ลูกบ้านที่ตอนไปซื้อเนี่ยไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลยนะคะ
เธอก็เลยไม่สามารถขายบ้านได้ผิดแผนกันยกใหญ่ค่ะ
เพราะว่าบ้านนี้ก็หลังราคาหลายล้านอยู่เหมือนกันงานนี้ต้องงัดนาฬิการูออกมาขาย
ใช่มีภาพอยู่นะคะ หาเงินดาวบ้านหลังใหม่กันเลยทีเดียว
อย่างที่บอกไปว่าไม่รู้รอบนี้จ๊ะจะต้องเต้นอีกสักกี่สิบรอบนะคะ
ถึงจะได้บ้านมาแต่ว่าเรื่องนี้เขาบอกว่ามีลุ้นข่าวดีอยู่เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเคสปัญหาที่ดินของเธอเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะขายบ้านได้แล้วนะคะ
แต่ว่ามีรายละเอียดที่ยังโล่งใจไม่ได้สักทีเดียว

เมื่อวานเขาออกงานคู่กันเลยไปฟังเลยค่ะ
แจ๊คเนอะ อืม
จะรับผิดชอบโดยที่การจะขายบ้านให้ภายในวันที่สามสิบกันยา
ว่า จะชดใช้หรือเยียวยายังไง

แต่ก็ต้องรออีกว่าลูกบ้านเก่าจะคัดค้านไหม
เพราะว่าใครจะซื้อ
ถามพี่แจ๊คเป็นคนรักนาฬิกามาก เขาเขา ซีเรียส ตอนจะขายเขาก็
เหมือนกับแบบ เขาก็นั่งจับรูปนาฬิกาอยู่แบบนั้นอะ
พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าขายนานไหมลูกอะไรอย่างนี้

ที่อ่างทองแต่ไม่มีใครซื้อไงพี่
เพราะว่าด้วยชาวบ้านก็ไม่ค่อยจะมีตังค์
หนูก็ดูจากบ้านบ้านหรือนาฬิกาขายได้ก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะเอาเงินจากตรงนี้ไปดาวน์บ้านใหม่ค่ะ ของนอกกายไม่ตายก็หาใหม่ได้นะคะไม่ก็หากันจนตายแบบเรา